ดูอีกเรื่องหนึ่งคุณผู้ชมเชื่อว่าหลายคนยังจำกันได้
เรื่องโครนผุดศักดิ์สิทธิ์ใช้คำนี้แล้วกันที่นครราชศรีมา

คือเราเคยนำเสนอไปแล้วสองสามครั้งแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่าชาวบ้านเนี่ยยังคงเชื่อยังคงศรัทธาแล้วก็ยังคงแห่กันไป
จังหวัดข้างเคียงเขาก็ไปนะไปตักมาดื่มบ้างไปตักมาพอกบ้าง
ตักมาทาบ้างเพราะเขาบอกว่ามันรักษาโรคได้มันศักดิ์สิทธิ์
บางคนเอาทูบเอาเทียนไปปักเลยก็มีแบบนั้นเลย
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ค่ะไปที่บ้านหนองกุงน้อย
ตำบลโคกกระเบื้องในอำเภอบ้านเหลื่อม
ประชาชนจากทั่วทุกสารทิศเยอะขึ้นกว่าเดิมอีกค่ะ
เข้ามาในพื้นที่นี้มากกว่าเดิมมาตักลาวาโครนศักดิ์สิทธิ
ตามความเชื่อที่เขาบอกกันปากต่อปากมาไหว้ขอเจ้าที่เจ้าทางก่อน
โดยเจ้านางหนูทิพย์ศรีสงัดเขามีการตั้งศาลบวงสวงเมื่อช่วงเช้าวันนี้เองค่ะ
ชาวบ้านก็เลยเอาน้ำเอาขวดน้ำเนี่ยนะมากรอกโครนผุดลาวาผุดที่เขาเรียกกันเนี่ย
ใส่กลับบ้านเอาไปพอกตามร่างกายรักษาโรค
แถมโคลนผุดอย่างเดียวไม่พอบางคนเอาตักเอาน้ำที่อยู่ติดกับแนวโครนที่ผุดออกมาไปดื่มอีก
คือระแวกใกล้เคียงก็เอาอะค่ะ
เพราะเขาบอกว่ามันเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์รักษาโรคภัยไข้เจ็บให้หายได้
ทีนี้ระหว่างที่สำรวจเนี่ยนะคะก็พบหายโบราณอีก
พบต้นตะเคียนเก่าแก่ในพื้นที่อีกไปกันใหญ่เลยค่ะทีนี้
กลับไปให้คุณยายที่บ้านเพราะคุณยายป่วยติดเตียง
ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้ค่ะ
ป่วยติดเตียงเออนั่นแหละได้ยินข่าวว่าเขาว่าเอาไป
เอาไปรักษาแผลรักษาแผลรักษาอะไรก็เขาว่าหาย ก็ ก็มันถึงคล้ายๆขั้นสุดท้ายนะมันเราก็ต้องหา วิธีอะไรแต่ให้ยายหาย แล้วทำไมเราถึงเชื่อค่ะ

โอ้โหอันนี้เดินมาจากเดินทางมาจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลย

ส่วนทางด้านของนางจอมแพงแขนสันเทีย

ที่ดินตรงนี้เป็นที่ดินของพ่อแม่

ก่อนหน้านี้พี่สาวจะทำนา
แต่มาช่วงหลังก็ไม่สามารถทำได้ค่ะ

แต่ว่าปีนี้กลับเป็นโครนที่ผุดขึ้นมาหลายจุด

ตามความเชื่อส่วนบุคคล
คือทุกปีมันก็ซึมมีน้ำซึมออก อืม มีน้ำซึมค่ะ

เพราะว่ามันขึ้นแห้งมันไหลบุ่น

คือตอนแรกขึ้นมาจุดสองจุด
แค่มีช่วงนี้มันเพิ่มขึ้นมาเป็นสิบกว่าจุดเท่านั้นเอง

จากสำนักงานทรัพยากรธรณีเขต๒
กรมทรัพยากรธรณีเขาบอกว่ามันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
มันเป็นปรากฏการณ์ตามธรรมชาตินั่นแหละคือน้ำในชั้นใต้ผิวดินเนี่ยนะคะ
มันไหลทะลักเข้าไปทำปฏิกิริยาเคมีกับแร่ธาตุในชั้นดินเหนียว
ทำให้เกิดแรงดันผ่านรอยแยกผสมกับดินในชั้นต่างๆต่างขึ้นมา
จนถึงผิวเนี่ยเลยเกิดเป็นโครนผุดค่ะ
ซึ่งถือเป็นการปรับสมดุลแรงดันของน้ำใต้ดินและโครนที่ผุดขึ้นมา
ก็ไม่ได้มีความร้อนแต่อย่างใดนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องความร้อนใต้พิภพด้วย
หลายคนก็ยังคงไม่เข้าใจบางคนนึกภาพไม่ออกว่าเอ๊ะ
แล้วดินมันมีกี่ชั้นแล้วดินเหนียวคืออะไรมันผุดขึ้นมายังไง
น้ำไหลมาจากตรงไหนเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์การแพทย์นครราชศรีมาเขาจะออกมาแถลงผลว่า
มันเกิดขึ้นอย่างไรและที่สำคัญเลยก็คือ
เขามีการเอาลาวาโครนไปตรวจหาเชื้อโรคปนเปื้อนแล้ว
พรุ่งนี้รอติดตามกันนะคะว่ามันมีเชื้อโรคปนเปื้อนหรือเปล่า
เพราะว่าสาธารณสุขออกมาเตือนตั้งแต่แรกแล้วว่า
อย่าเอาไปกินเพราะมันสกปรกอืม
แต่พรุ่งนี้คงจะรู้กันเพราะว่าหลายคนก็รอผลการตรวจจากทางการที่เชื่อถือได้
ว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยมันมีเชื้อโรคหรือไม่อย่างไร
คือเอาไปพอกเนี่ยยังพอเข้าใจได้แต่พอพอเอาเข้าร่างกายปุ๊บเนี่ย
คืออยากที่จะให้แน่ใจก่อนว่ามันสะอาดจริง
ไม่ได้มีสารปนเปื้อนไม่ได้มีสารเคมีไม่ได้มีสิ่งสกปรกเชื้อโรคแบคทีเรียอะไร
เพราะไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยถ้าเกิดเชื่อว่ากินเข้าไปแล้วรักษากลัวว่ามันจะกลายเป็นเกิดโรคแทน
มันเป็นความเป็นห่วงของทุกภาคส่วนที่ติดตามเรื่องนี้อยู่ด้วยเหมือนกันนะคะ